ถ้าสมัยก่อนตอนที่หมอพรทิพย์ยังไม่เกษียณ
คุณผู้ชมครับคดีดังแบบนี้ไม่ต้องห่วง

วันนี้นะฮะหมอพรทิพย์นะครับยืนยันว่า
คดีของคุณแตงโมพบพิรุธหลายจุดนะครับ
แล้วก็รับที่จะเป็นที่ปรึกษา
ให้กับแม่ของคุณแตงโม
แล้วก็ได้มีการส่งทนายเนี่ย
มาเพื่อปรึกษาผลการชนสูตรศพแล้ว
นายกิจสนะศรีบุญพิมพ์สวยทนายความของนางพนิดาศิรยุทธโยธิน
แม่ของคุณแตงโมไปพบพนักงานสอบสวนเป็นครั้งที่สองครับ
ส่วนวันนี้คุณแม่ไม่ได้มาความดันขึ้นแล้วก็ป่วย
จึงไม่สามารถมากับทนายได้นะครับ
เขามาติดตามคดีความเพราะว่ายังมีข้อสงสัยในหลายประเด็น
โดยขอให้นะฮะติดตามไปนะครับยังไม่ตอบหรือลงรายละเอียด
เพราะกลัวจะผิดพลาดกระทบก่อต่อรูปคดี
ส่วนเรื่องการเยียวยาขอให้เป็นเรื่องในชั้นศาล
และต่อไปนี้จะไม่มีการให้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องเงิน
เพราะทุกคนยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ
ส่วนกรณีที่นายดายศเดชจบพี่ชายของคุณแตงโม
จะไปร่วมกับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ
เรื่องนี้เขาบอกว่าเขาจะเข้าไปคุยกับแม่และพี่ชาย
ของคุณตังโมเย็นนี้ซึ่งเป็นสิทธิของพี่ชาย
ยืนยันว่าไม่มีความขัดแย้งกันร่วมทำคดีกันได้
แต่ต้องดูว่าจะเข้ามาในมุมไหนแบบไหน
ซึ่งแม่กับพี่ชายก็ประสานกันตลอด
ต่อมานะครับสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
นายกฤษณะไปพบแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน
อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ปัจจุบันท่านเป็นวุฒิสมาชิก
เพื่อขอคำแนะนำเรื่องการชนสูตรศพ
คุณหมอพรทิพย์ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
บอกว่าได้รับการประสานจากทนายกิจสนะแล้ว
แล้วก็พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาในการชนสูตรศพคุณแตงโมให้
แต่จะเข้าไปทำหน้าที่ผ่าศพคุณแตงโมเองไม่ได้
เนื่องจากผู้ที่สามารถทำหน้าที่ผ่าได้
ต้องเป็นหน่วยงานของภาครัฐที่ขึ้นทะเบียนไว้

และเป็นสื่อกลางระหว่างญาติกับตำรวจเท่านั้น
โดยสิ่งที่ญาติสามารถทำได้ตอนนี้คืออะไรบ้าง
คุณหมอบอกญาติสามารถร้องขอให้ตรวจพิสูจนศพครั้งที่สอง
ด้วยการร้องขอที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
หรือภาควิชานิติเวศในโรงพยาบาลอื่น
ญาติสามารถร้องโดยตรงมาที่กรรมธิการของวุฒิสภา

ขอดูเอกสารต่างเกี่ยวกับการชนสูตรพลิกศพได้
คุณผู้ชมครับอยากรู้ความเห็นของคุณหมอพรทิพย์เบื้องต้น

ท่านบอกว่าโดยส่วนตัวท่านเห็นพิรุธหลายมุมหลายส่วน
ไม่ใช่เพียงประเด็นทรายในปอดที่เคยวิเคราะห์ไปก่อนหน้านี้
ท่านบอกว่าคุณแตงโมน่าจะเสียชีวิตที่ริมตลิ่ง
ที่ท่านบอกไว้นะครับซึ่งทั้งหมดมีเทคนิคในการวิเคราะห์
แต่ท่านขอให้ข้อมูลกับญาติและทนายเท่านั้นไม่ขอวิเคราะห์ออกสื่อ
เนื่องจากท่านไม่ได้เป็นคนเห็นศพด้วยตาของท่านเอง
เชื่อว่าคุณแตงโมไม่ได้ตกน้ำเพราะไปปัสสาวะแน่นอน
ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยจากบอดี้สูตรหรือปัจจัยอื่นท่านบอก
ส่วนปัญหาอีกส่วนที่ญาติผู้ตายเข้าไม่ถึงข้อมูลของตำรวจ
ทั้งที่มีหลักฐานชัดว่ามีการทำลายหลักฐาน
ส่วนนี้จึงทำให้เกิดความไม่วางใจ
ดังนั้นตำรวจต้องทำให้ญาติเชื่อใจให้ได้ว่า
ตำรวจอยู่ข้างคนตายช่วยเหลือคนตาย
ฟังเสียงคุณหญิงหมอฮะ คุณแตงโมเป็นเหยื่อ เพราะฉะนั้นญาติของคุณแตงโมต้องรู้เข้าถึงซึ่งข้อมูล นะคะไม่ใช่ความ
เอาแล้วเรื่องที่ญาติอยากจะให้
ทางแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์เนี่ยมาร่วมนะฮะในทีมเนี่ย

การที่จะเอาบุคคลภายนอกเข้ามาร่วมคลี่คลายคดี
นะครับถ้าญาติต้องการแต่แต่กฎหมายมันกำหนดไว้ไง
ว่าต้องเป็นหน่วยงานองค์กรหรือบุคคลที่มีทั้งอำนาจและหน้าที่ตามกฎหมาย
หากกระบวนการในชั้นกรรมธิการในสภาจะมาร่วมทำคดี

ไม่มีอำนาจในการสอบสวนครับ